ให้หนูลงมาทำไมนะแบบหนูทำอะไรไม่ถูกเลย
จนเขาก็บอกว่าแอมเล่นไปเลยแบบเป็นตัวของตัวเองเลย
ส่วนอย่างอื่นเวลาสั่งเดี๋ยวพี่จะคอยบอกแอมเองว่าให้ปิดช่องไหนให้ทำยังไง

ตอนนี้แอมที่มหาลัยแอมมันเป็นดิวิชั่นสองค่ะ
แอมอยากไปเจอคนที่เก่งกว่าที่เขาอยู่ดิวิชั่นหนึ่ง
พอมาได้ซ้อมกับมิโยะแอมรู้สึกว่า นี่นี่แหละที่แบบ

ตอนแอมกำลังจะยิงแล้ว masseur เขาก็บอกว่าอย่าพึ่ง

มาเซอร์ให้โอกาสเราไปเล่นกับพี่เขา

เรามาทำอะไรตรงนี้ เราไม่รู้เราจะวิ่งไปตรงไหนแบบ
ไม่กล้าทำอะไรเลยพี่เขาเล่นกันสองคน
ให้หนูลงมาทำไมนะแบบหนูทำอะไรไม่ถูกเลย
จนเขาก็บอกว่าแอมเล่นไปเลย

เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเกรงใจ
เราไม่กล้าสั่ง เราไม่กล้าเข้าบอล
เราไม่กล้าเล่นเหมือนที่เราเล่นกับน้องอย่างนี้ค่ะ
แต่พอซ้อมไปเรื่อยเราก็มีความมั่นใจมากขึ้น
ก็ทำให้เราเล่นได้เต็มที่ค่ะ
เขาก็บอกค่ะว่าแอมเล่นไปเลยตามที่มาสเตอร์บอก

ส่วนอย่างอื่นเวลาสั่งเดี๋ยวพี่จะคอยบอกแอมเองว่า

น่าจะปสองค่ะเจ็ดขวบหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่นะคะน่าจะเริ่มเล่นบอลประมาณตอนเจ็ดขวบ
ตอนพักกลางวันค่ะแอมเตะ ฟุตบอลพลาสติก

เราเป็นคนเห็นว่ามีรุ่นพี่ผู้ชายแอบอยู่ตรงนี้นะ

ก็แค่ไปเอามาแล้วก็เตะเล่นๆแล้วครูพละค่ะเขาเห็นเขาก็เลยบอก
เธอสองคนอะพรุ่งนี้นะ มาซ้อมกับครูเลยกับผู้ชาย
เราก็อ้าวครูสั่งก็โอเค พรุ่งนี้ก็ไปซ้อม
หนูก็ใส่กระโปรงแล้วก็เป็นรองเท้านักเรียนนะคะ
ก็ซ้อมก็เตะแล้วก็รู้สึกว่าสนุก
แล้วก็ไปอีกก็ไปทุกวันไปทุกวัน

หัวหน้าใช่เหรอ
จุดเริ่มต้นที่ได้ไปเรียนนะคะมีผู้ใหญ่ทางชลบุรีค่ะคุณตุ๋ยค่ะ
เขาโทรมาหาเราว่าถ้าคัดผ่านก็จะแบบได้ทุนไปเรียนต่อที่อเมริกา
ซึ่งเราอยากไปอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเรารู้สึกว่าเราชอบภาษาอังกฤษ
แล้วบวกกับได้เล่นบอลด้วยได้เรียนด้วย

ตัวแอมเองก็ให้แอมไปเถอะแม่แบบ

เดี๋ยวแบบอีกไม่กี่ปีมันก็กลับแล้ว

ก็สิ่งแรกที่แอมประทับใจเลย

คือเขา ไม่ได้มองว่าเราแบบ
เป็นคนต่างถิ่น

คือเขาเห็นว่าเฮ้ย you มาใหม่เหรอ

อยากได้อะไรหรือเปล่า คือทุกคนเป็นแบบนี้หมดเลย

เราก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นเท่าไหร่
คือเพื่อนก็จะคอยแนะนำแอมว่า

ไม่มีใครว่าเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย

ขี้อายใช่ไหมคะขี้กลัวไม่กล้าแสดงออก

แค่นั้นแอมก็ทำให้รู้สึกว่าโอเค

ว่าแอมเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่ายอยู่แล้ว

เพื่อนก็เหมือนเขาก็น่ารักกับเราด้วย
คือเราก็นอนเล่นโทรศัพท์บนโซฟา
แล้วเพื่อนก็จะเอาของอยู่แถวบนหัวเรา
เขาก็เหยียบตรงโซฟาแล้วก็เอาเท้ามาเขี่ยหัวเรา
แล้วมันก็มองมาบอกเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
บอกทำไมอะทำไมมันก็เอาเท้าเขี่ยหัวหัวหัว

แอมก็นอนเล่นโทรศัพท์ก็โอเค สบาย

แม่ก็หัวเราะแม่บอกเขาเป็นอย่างนั้นเหรอใช่
เขาก็คงไม่มีแบบพี่น้องเขาก็ทุกคนเท่าเทียมกัน
ถ้าเรื่องส่วนสูงหรือเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ

ไม่ได้แบบว่าใหญ่มากเท่าไหร่
ก็จะมีในช่วงเรื่องที่แบบต้องเบียดบ้าง
ใช่ค่ะที่พอแบบมีปัญหาหลักๆ
แต่เรื่องสไตล์การเล่นวิธีการเล่น

ใช่ค่ะแต่เขาจะเป็นแนวแบบว่าเล่นบอลยาวแบบโยนนะคะ
แต่แอมอะเป็นคนที่ชอบเล่นแบบสั้นๆก่อนแล้วก็ค่อยสลับ

ถ้ามันยาวได้อยู่ยาวเลยไม่ต้องมาหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่รู้สึกว่าบางจังหวะมันก็เล่นแบบนี้ได้นะ

รู้สึกว่าบางครั้งเราก็แบบไม่ค่อย joy เท่าไหร่

ไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเข้ามาหาเราเลย
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเราก็ยังเป็นเราเหมือนเดิม
แค่เราได้สิ่งใหม่จากที่เราไปอยู่มา

แอมรู้สึกว่าตอนนี้แอมที่มหาลัยแอมมันเป็นดิวิชั่นสองค่ะ
แอมอยากไปเจอคนที่เก่งกว่าที่เขาอยู่ดิวิชั่นหนึ่ง

Drop จากตรงนั้นเพื่อที่จะหามหาลัยใหม่
ดูดิวิชั่นหนึ่งที่มันท้าทายมากกว่านี้

เราอยากไปเจอกับคนที่เก่งมากกว่าเรา
คือถ้าตัดสินใจที่จะกลับไปก็

ลีกตอนแรกของมหาลัยมันจะเป็นแค่เหมือน

แต่คือมหาลัยเขาแบ่งเป็น division หนึ่ง สอง

หลีกอย่างที่พี่น้องอะค่ะ

ถ้าแอมมีโอกาสแอมก็อยากไปเล่นเหมือนกันค่ะ

นักบอลหญิงไทยของเราค่ะ
ก็ยังไม่เคยมีใครได้ไปเล่นเลย

เพราะฉะนั้นพี่แอมต้องเจอกับแดดพี่แอมไม่ต้องกลัวแดด แอมก็โอเค ก็สบาย ช่วงวันหยุดถ้าตอนอยู่ที่อเมริกา วันอาทิตย์เพื่อนจะ
ไป church ไปโบสถ์ค่ะ แล้วเราก็แต่เราเป็นพุทธเพื่อนก็แบบ ไปไหมบอกไปแอมเข้าได้เหรอแบบเป็นพุทธแล้วบอก
ได้ไปเถอะไปเลยแอมก็โอเคไปแอมก็ไปนั่ง
เขาเขาก็ร้องเพลงแล้วเขาก็ก็โอ้แอมไม่เคยมาเลยนะนี่
แรก หลังจากโบสถ์เขาจะมีไปกินข้าวต่อ เราก็จะไปกินข้าวกับเพื่อน

ตอนเย็นเราก็จะเตะบอลกันทุกวันอาทิตย์ค่ะ

แอมก็เลยบอกว่าหยุดพูดแบบนี้ได้ไหม

แอมก็เป็นเหมือนเธอนั่นแหละอะไรเงี้ย

แอมได้ยินเพื่อนที่ไทยพูดแอมไม่ชอบเลย
ถ้า you พูดแบบนี้อีกนะจะไม่คุยด้วยแหละ

ส่วนมากถ้าคนไทยถ้ารู้ว่าจะมีแข่งตอนเย็น
เช้าลานอนรอแข่ง

เรียนเสร็จ มาสนามเจอกันที่สนามแข่ง

ใช่ค่ะแอมรู้สึกว่าประทับใจตอนที่
พ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อน
เรียกชื่อแอมในสนาม

ให้ความสำคัญกับเราเหมือนกัน

เป็นเหมือนลูกเขาหลานเขา

มันแอมคิดว่ามันน่าจะสำคัญมากอยู่แล้ว

ไม่เคยร่วมงานกับโค้ชญี่ปุ่นเลยค่ะ
มิโยน่าจะเป็นโค้ชคนแรกค่ะ
แอมรู้สึกว่าคนไทยเหมาะกับโค้ชญี่ปุ่นนะคะ
ด้วยสไตล์ของทีมชาติญี่ปุ่น

เล่นแอมรู้สึกว่ามันเข้ากับไทยมากที่สุด พอมาได้ซ้อมกับมิโยแอมรู้สึกว่า นี่นี่แหละที่แบบ เหมาะ ที่จะพัฒนา
ถ้าเรื่องที่แบบรู้สึกว่าตัวเอง

แล้วก็รู้สึกว่าช่วงที่กลับมาแล้วแบบ

ส่งออกกลัวไปหมด
จากที่เรามั่นใจมากๆ

แม่แอมพอดีไหมแบบแอมเหนื่อยจัง
น่าจะอยู่ช่วงประมาณสิบแปดมั้งคะ

เหมือนฝืนเล่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วยิ่งเล่นก็

จากฟอร์มที่แบบดีๆ ก็แบบฮวบลงมาเลย
ก็หลายเดือนอยู่นะคะ
คือเราก็พยายามแบบทำให้ดีที่สุด
ให้แบบร่างกายมันซ่อมแซมตัวเองโดยที่แบบ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันจนเกินไปค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเรียกความมั่นใจ

พอได้พักอะค่ะได้อยู่กับแม่ได้อยู่กับครอบครัวค่ะ

เราสบายใจมากขึ้น โอเค ไม่เป็นไร กลับไปลุยใหม่
มันผ่านมาแล้ว ยังรักมันอยู่ใช่ไหมก็กลับไป
แอมคิดว่าไม่น่าจะมีใครรู้นะคะว่า

เพราะเขาเห็นแอมเป็นคนแบบหัวเราะตลอดเวลา
น่าจะแบบไม่มีเรื่องเครียดอะไรอย่างนี้

แอมยัง อยากเล่นยังรักฟุตบอลอยู่หรือเปล่า
ถ้ายังรักอยู่ยังอยากเล่นอยู่

แอมคิดว่าทุกเรื่องกว่าเราจะ

เหมือนที่แอมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันง่าย

ซึ่งถ้าใครที่กำลัง

แล้วก็สิ่งที่เรารัก

แอมคิดว่าทุกคนรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงกับ
กับสิ่งที่เรารักให้มันออกมาดี แอมคิดว่าเขามีทางเลือกแล้วก็มีวิธีการที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุด
สำหรับตัวเขาเองอะค่ะสิ่งหนึ่งที่แอมคอยพูดกับตัวเองอยู่ตลอดว่า

แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นสิ่งที่มันไม่ดีก็ตาม
สิ่งที่มันไม่ดีเราก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราไม่ดี

เราเก็บไว้ประทับใจพอแค่นั้น
วันต่อมาก็วันใหม่แล้ว

แต่เรื่องไหนที่มันไม่ดีทำให้มันดี